คือเมื่อวานนี้กลายเป็นพาดหัวใหญ่สุดเลยอะ

อาจารย์ยันตะขาบไม่ได้ติดตัวมา
นั่งติวตั้งสี่ชั่วโมงทำไมเพิ่งจะกัด

หลังจากที่มีข่าวออกมาเนี่ยคนเขาก็บอกว่า

ตะขาบมันมาจากที่ร้านขนมร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟ

จริงแล้วมันมาจากบ้านอาจารย์ตั้งแต่แรกหรือเปล่า

และการที่อาจารย์ใส่ขาเดฟไปเดินห้าง
ไปนั่งอยู่ที่ห้างแบบนั้นตะขาบมันจะเข้าไปได้ยังไง
หลายคนในโลกโซเชียลก็เลยตั้งข้อสงสัยนี่แหละครับ
ว่าตะขาบมันน่าจะติดอาจารย์มาตั้งแต่ตอน

ค่ะทีนี้เราก็เลยต้องไปถามอาจารย์อีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่อาจารย์เขาก็มาร้อง
กับทางเพจของไทยรัฐเนี่ยนะคะ

บอกว่าไปติวหนังสือให้กับเด็กที่ร้านเบเกอรี่ที่ห้างแห่งหนึ่ง
แถวเกษตรนวมินแล้วถูกตะขาบกัดสี่จุด
ต้นขาตรงบริเวณโคนขาแล้วก็บริเวณอวัยวะเพศ

เหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่ สี่ ตุลาคมนะคุณ จนถึงตอนนี้
คือยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องของการช่วยเหลือ
เดี๋ยววันนี้รอฟังเพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้โทรศัพท์
คุยกับทางห้างด้วยนะห้างจะว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

อาจารย์ใส่กางเกงขาเดฟมาให้เราดูด้วยใช่ไหม
ตัวเดียวกับที่อาจารย์ใส่ไปวันเกิดเหตุใช่ไหม
ที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์บอกว่าตัวนี้แหละแบบนี้เลย
เสื้อก็เหมือนกันแต่ผมไม่ได้ใส่เสื้อยืดข้างใน
แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ที่ตะขาบจะติดมาตั้งแต่ที่บ้าน

แล้วติวเสร็จจนถึงประมาณสักทุ่มครึ่งตอนทุ่มครึ่งที่ถูกตะขาบกัด
ก็สี่ชั่วโมงนะ สี่ชั่วโมง

ถ้าเกิดว่าตะขาบมันอยู่ในกางเกงตั้งแต่ที่บ้าน

คงไม่รอไปสักสี่ชั่วโมงหรอก
อาจารย์ก็บอกว่าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ว่าตอนไหนที่ตะขาบมันไต่เข้าไปในกางเกง
เอาฟังหน่อยนะคะ
กางเกงที่ใส่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เสื้อตัวนี้ด้วย
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อยืดไปข้างในครับ
คราวนี้อาจารย์ตีภาพไว้ว่าขอเป็นสามข้อหลักๆ
ข้อแรก เป็นไปได้ยังไง ถ้าเกิดมันมาจากที่อื่น
อาจารย์ใช้เวลาอยู่ในห้างนั้นค่อนข้างนานมาก
แล้วก็เดินเดินเดินตลอดเวลา

อาจารย์แค่เล่าเรื่องจริงให้ฟังว่าอาจารย์เดินอยู่อย่างนั้น
มันจะซ่อนอยู่ในกางเกงในเกาะด้วยโดยที่อาจารย์ไม่รู้สึกเหรอ

แล้วจังหวะที่อาจารย์คิดว่าอ่าคราวนี้พอตัดภาพมาถึงว่า

อาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นจังหวะและเวลาที่พอดีกัน
ที่อาจารย์ลุกขึ้นเพื่อจะไปบอกว่าล่ำลานักศึกษา
แล้วก็ตะขาบสวนมาคราวนี้มันสวนยังไง
คิดว่ามันอาจจะไต่จากผิวกางเกงขึ้นมาอย่างนี้
แล้วก็พอเท้าเนี่ยเขาจะอยู่ในผิวกางเกงใช่ไหมครับ
แต่ ส่วนตัวของมันเรื่องความลื่นอะมันลื่นมาก

ตอนอยู่ในห้องน้ำที่ตกตรงตกใจอะนะอาจจะแบบความเร็วอะ
แล้วก็รู้อีกทีคือว่าปุ๊บแล้วก็โดนเข้า
ตอนที่อธิบายให้ให้ทางทางข่าวฟังนะครับ ก็
ฉะนั้นฉะนั้นได้เหลือว่าไอ้โต๊ะตรงนั้นที่ไปนั่งเนี่ย
มีกระถางต้นไม้ ที่มีต้นไม้เยอะมากแล้วมืด
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาค่ำแล้วกลางคืนแล้วพูดง่ายๆ
คราวนี้แล้วโต๊ะที่อาจารย์นั่งมันเป็นมันก็มืดตรงนั้น
คือเป็นมุมมืดแล้วว่าตะขาบมันอาจจะเกาะอยู่

แต่จะบอกให้ฟังว่าถามอีกกี่ครั้งก็จะบอกคำเดิมว่า
ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันเข้าไปยังไง
เข้าไปไม่มันมันไม่รู้สึกจริงรู้วิธีคือโดนกัดแล้ว
ตัวต้นเหตุตะขาบปริศนามาจากไหนอย่างไร
เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยจริงนะฮะ

บอกว่ามันมาจากที่บ้านอาจารย์หรือเปล่า
แล้วก็การที่จะมันคืบคานกระดึ๊บกระดึ๊บเข้าไปเนี่ยนะคะ
อาจารย์ยังบอกเลยว่าเอ๊ะขามันเนี่ยความจริง
ถ้าเกิดไต่แขะขาเรามันต้องรู้สึกถูกไหม?
แต่อันนี้ตัวขาของตะขาบมันอาจจะไต่ที่กางเกง
แล้วหลังของตะขาบมันมาชนขาหรือเปล่า
เลยทำให้ไม่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรไต่อยู่

มันเข้าทางปลายขากางเกงหรือมันเข้าทางเอว

ผู้กำกับสนโคครามก็มาเยี่ยมอาการของอาจารย์ด้วย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยประสานในส่วนที่มันยังขาดเหลืออยู่
ก็คือจะคุยกับทางห้างให้ในการเจรจากลายเกลี่ยนะคะ
ทีนี้ทางห้างสรรพสินค้าบ้างคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
ว่ามีการพูดคุยกับผู้เสียหายอะไรยังไงบ้าง

บอกว่าตอนนี้คุยกับผู้เสียหายไปหมดแล้ว
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย

แล้วก็ทางห้างเองก็มีมาตรการในการป้องกันอย่างดีอยู่แล้ว
เพราะว่าทางห้างก็บอกว่าทำความสะอาดตอนเช้า
ก่อนห้างเปิดหนึ่งครั้งตลอดนะคะ
ทีนี้เราก็เลยอยากรู้เรื่องเจ้าตัวตะขาบกันหน่อย
แล้วก็ที่อาจารย์บอกมันยาวเป็นฟุตเนี่ย

คือเคยเห็นตัวใหญ่แต่ไม่เห็นใหญ่ขนาดนี้

เราเห็นยาวสักประมาณคืบนี้เราก็ตกใจแล้วนะ

ทีนี้เราก็เลยต้องไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญค่ะ
คือดรพัชระดันัยสวัสดิ์
อาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าเท่าที่อาจารย์ดูภาพ

ตะขาบบ้านในที่นี้เนี่ยคือมันจะเจอมากในประเทศไทย

แล้วมันก็จะมักอยู่ตามบ้านเรือน
ตามพวกซอกมุมต่างหรือว่าพวกพื้นที่รกค่ะ
ตะขาบบ้านเนี่ยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

แล้วใหญ่สุดที่เจอเนี่ยยาวฟุตนึงเลยนะ
ลำตัวจะสีน้ำตาลเข้มออกแดง
แล้วที่ส่วนขาคุณจะมีสองขาต่อหนึ่งปล้อง
ด้านข้างลำตัวแต่ละปล้องเนี่ยจะมีจมูกอยู่

ส่วนขาคู่แรก ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยอัน หน้าสุดเลยเนี่ยนะเนี่ย ครับ
ด้านฝั่งหัวเนี่ยตรงนี้จริงมันไม่ใช่ขานะมันคือเขี้ยว

ใช่แล้วก็ตรงนี้นี่แหละค่ะเขี้ยวตะขาบนี่แหละ
ถ้าเกิดว่าถูกกัดปั๊บเขาก็จะปล่อยพิษผ่านทางเขี้ยวออกมา
คนที่ได้รับพิษก็จะเจ็บปวดแผลก็จะบวม
แต่ทีนี้อาการบวมจะมากจะน้อยขนาดไหน

แล้วก็อาการแพ้ของแต่ละบุคคลด้วย
ทำไมคุณสืบสกุลทำหน้าอย่างนั้น ผมกลัว

แต่ก่อนเข้าห้องน้ำเคยเห็นลูกตะขาบ

ตัวเล็กอะเออกลัว

ใช่ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
คืออาจารย์เขาก็แนะนำมาว่าเราก็ควรเก็บบ้านให้เรียบร้อย
ถ้าเกิดว่าไปมีพวกซอกมุมที่รก
มันอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของตะขาบก็ได้
ถ้าเกิดสมมุติโดนตะขาบกัดขึ้นมา

วิธีการคืออันดับแรกต้องล้างแผลให้สะอาดก่อน
แล้วรีบประคบเย็นด้วยน้ำแข็ง
แล้วก็ทานยาแก้ปวดแล้วรีบไปหาหมอทันที
กรณีของอาจารย์คืออยู่ข้างนอกไง

เพราะมันโดนกัดไปแล้วภรรยาก็รีบพาไปหาหมอ
ซึ่งนักศึกษาที่ไปร่วมติวกับอาจารย์วันนั้น

บอกว่าผมอยู่กับอาจารย์เห็นตลอดเลย

นี่แหละก็ต้องเป็นการค้นหากันต่อไปนะครับ